กลับมาในช่วงนี้มาดูประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
หลังจากที่ทีมงานของหมอปลาเข้าไปตรวจสอบหลวงปู่แสงยานวโร
พระเกจิชื่อดังที่มีอายุเกือบหนึ่งร้อยปี
และท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์ที่วัดป่าดงสว่างธรรมจังหวัดยโสธร
การไปตรวจสอบก็เพราะว่ามีคนร้องเรียนว่าถูกลวนลาม
ล่าสุดลูกศิษย์ได้พาท่านมาจำวัดที่วัดป่าอารัญญาวิเวกแล้วค่ะ
วันนี้ที่วัดป่าอารัญญาวิเวกตำบลไก่คำอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
พบว่าประตูวัดถูกปิดนะคะ
มีพระเลขาและกรรมการวัดคอยเฝ้าอยู่ที่หน้าประตู
ส่วนหลวงปู่แสงยังคงจำวัดอยู่ในกุฏิค่ะ
ไม่อนุญาตให้ญาติโยมเข้าพบหรือกราบไหว้นะคะ
สสจังหวัดอำนาจเจริญนางสมหญิงบัวบุตร

หลวงปู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะอารมณ์ดีขึ้นแต่ลูกศิษย์ยังไม่พร้อมให้สื่อมวลชนเข้าพบนะคะ
เนื่องจากห่วงความรู้สึกของหลวงปู่
แล้วก็บอกว่ายอมรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าหลวงปู่เป็นพระที่ปฏิบัติดีมาเสมอและเมตตากับทุกคน
บอกว่ามองว่าหมอปลานั้นมีการวางแผนเตรียมการ
บุกวัดมาล่วงหน้าและไม่ต้องการให้หมอปลาเข้ามาขอขมา
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นรุนแรงเกินไป

ที่จะนำหลวงปู่เดินทางไปตามวัดต่าง
เพราะว่าไม่สามารถปกป้องหลวงปู่ได้ค่ะ คือว่าลูกศิษย์นี่ยังปกป้องหลวงปู่ไม่ได้ หลวงปู่อายุขนาดนี้ท่าน
รุ่นไหนแล้ว ยังต้องให้ท่านมาทำประโยชน์อย่างนี้เลยเหรอ เราคงต้องปกป้องเรื่องนี้คงต้องสู้กันแล้วล่ะค่ะ คือจะไม่ยอมให้ลุกคุณไปแบบนี้หมอปลาไม่ต้องมา สิ่งที่คุณทำมันรุนแรงเกินไป ถ้าคุณมีเจตนาเป็นความเป็นพุทธนิดนึง
คุณก็ต้องมีการทักท้วงในตอนนั้นแล้ว
คุณก็บอกหยุดก่อนอะไรพวกนี้คุณต้องหยุด
นี่คุณรีบถ่ายรีบส่งข่าวเลย
อันนี้มันเป็นการทำในสิ่งก็
มันมันไม่ใช่ว่าทำแล้วเนี่ยมาขอโทษมันไม่ใช่แล้ว

เนี่ยค่ะขณะเดียวกันหลังจากที่ผู้สื่อข่าว
ที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ได้ออกมาขอโทษ
และจะเดินทางมาขอขมาหลวงปู่แสงภายในวันนี้
โดยเมื่อชาวบ้านลูกศิษย์ทราบข่าวก็

นะคะ นางเพ็ญบุญโสมซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่
ยอมรับว่าไม่พอใจกับพฤติกรรมของนักข่าว
ถ้าเดินทางมาเธอกับชาวบ้านก็ไม่ยอม
และจะไม่ยอมให้เข้าไปกราบขอขมาหลวงปู่

ก็รับไม่ได้ทั้งหมอปลาและนักข่าว
ที่มาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมแบบนี้ค่ะ

แต่ว่าก็มีการจัดเตรียมรูปของท่านมาตั้งไว้ที่หน้าวัด
ถ้าหากจะมาขอขมาตามอย่างที่บอก
ก็ไม่มีการอนุญาตให้เข้าพบค่ะ

หมอปลากับคุณน้ำฟ้าก็กราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงแล้วนะครับ
เป็นการกราบขอเข้ามาผ่านสื่อออนไลน์นะครับว่า
เขาทั้งสองคนนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ยืนยันว่าที่ทำไปเนี่ยทำเพื่อส่วนรวม
และที่สำคัญครับเขายอมรับด้วยว่า
ได้ส่งทีมเข้าไปเก็บหลักฐาน
คลิปที่มีการเผยแพร่มาก่อนหน้านี้ฮะ
นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลามือปราบสัมภเวษี
กับนางสาวรพัฒนศรฤทธิธนภัยบูลหรือว่าน้ำฟ้า

หลังจากเข้าไปตรวจสอบหลวงปู่แสง
พระเกจิชื่อดังที่จังหวัดยะโสธร
คุณน้ำฟ้ายอมรับว่าพฤติกรรมของเธอนั้นไม่ดีไม่เหมาะสม
อยากจะขอโทษเพราะว่าสำนึกผิดจริง
ขณะที่หมอปลานั้นยอมรับว่าไม่รู้มาก่อน
หลวงปู่แสงท่านอาภาษณ์เจ้าหน้าที่นะครับ
ก็เพิ่งทราบที่ตอนหน้างานเช่นกัน
เขากับคุณน้ำฟ้าน้อมรับกรรมและขอโทษกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
แต่อยากจะให้เข้าใจว่าที่โวยวายเนี่ยเป็นการเถียงกับพระลูกศิษย์ครับ
ก่อนอื่นนะฮะผม ก็ต้องขอกราบ
ขอโทษลูกศิษยานุสิตของหลวงปู่แสง
แต่ผมก็ยังบอกว่าเจตนาของผมวันนั้นน่ะ
มันมีผู้เสียหายร้องเรียนมาและมันมีคลิปวีดีโอส่งมาให้เรา
เราก็บอกพอสำนักพุทธเพื่อเข้าไปสอบถามข้อเท็จจริง
ทีมผมเข้าไปเนี่ยนะตัวหมอปลาเข้าไปเนี่ยผมพร้อมรับผิดชอบ
หลวงปู่แสงก็ได้มีการไปรักษาอย่างถูกวิธี
ไอ้ศิษยานุสิตที่แสวงหาผลประโยชน์มันเป็นยังไงล่ะ

และที่สำคัญเรายืนยันเราไม่ได้ก้าวร้าวหลวงปู่แสงเลย
แต่วันนั้นที่มันมีการเถียงกัน
ก็รู้ว่าเราเถียงกับกลุ่มลูกศิษย์นะครับ
นอกจากนี้นะครับหมอปลายังไลฟ์นะครับ
ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับกรณีหลวงปู่แสงนะฮะ
มีผู้เสียหายร้องเรียนมาที่เขาจริงแต่ไม่มีหลักฐาน
เขาก็เลยส่งน้องเนี่ยนะฮะน้องทนายเนี่ยลงพื้นที่รอบแรก
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่ามีพฤติกรรมจริงตามที่มีผู้ร้อง
โดยมีแม่ชีแล้วก็พระลูกศิษย์รู้เห็นเป็นใจ
จากนั้นก็เลยส่งทีมไปรอบสองเพื่อเก็บหลักฐานครับ

ก็ถามกลับลูกศิษย์ว่าถ้าเขาไม่มาเปิดเผยเรื่องนี้
แล้วหลวงปู่แสงเนี่ยจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องหรือไม่ฮะ ผมนี่แหละเอาไอ้แคทไปเป็นเพื่อน แต่จังหวะนั้นน่ะเขาไม่เรียก น้องสองคนนั้นเขากลับเรียกเจ้าแคท เข้าไปเพื่ออะไร
เข้าไปเพื่ออะไร คือเข้าไปเป็นเพื่อนเฉยๆฮะ เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าไอ้พฤติกรรมครั้งแรกที่น้องสองคนนั้นเข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ยอมรับว่าน้องสองคนครั้งแรกเข้าไปน้องกลัว
การที่เราจะทำอะไรเนี่ย ผมเนี่ยจะต้องมีหลักฐาน
คือสิ่งที่สำคัญ เราไม่เขาเขาเรียกว่าไงอะ
เราต้องมีหลักฐานตามที่ว่าแหล่งข่าวเนี่ยพูดมาจริงหรือไม่จริง
แล้วมันก็เป็นจริงตามคลิปที่เราเห็นครับ
เราไม่ได้มีการจัดฉากใดทั้งสิ้น
เพียงแต่เราไปพิสูจน์ตามข้อเท็จจริง
ว่าเขาเนี่ยได้ทำอย่างที่แหล่งข่าวของเราโดนมาหรือเปล่า

แต่รอบที่สองที่ตะวันไอ้แคทไปเป็นเพื่อนเนี่ย
มีการไม่มีการพูดแล้วก็มีการจับอย่างคลิปที่ปรากฏ
นะฮะ แต่วันนี้หมอปลาเขาก็ยังมีภารกิจอยู่นะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบหมอน้ำมนต์รักษาทุกโรคที่บุรีรำครับ
ซึ่งเป็นวิธีรักษาของนายประดิษฐ
หรือว่าอาจารย์หน่อยแสนประเสริฐอายุสี่สิบเอ็ดปีในอำเภอชำนิ
โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขฝ่ายปกครองตำรวจผู้นำชุมชน

หลังจากก่อนหน้านี้อาจารย์หน่อยประกาศว่า
เขาสามารถรักษาผู้ป่วยจากหลายโรค
ผีปอบเข้าก็หายคนสติไม่สมประกอบก็หาย

ครั้งนี้หมอปลานะครับขอพิสูจน์หมอน้ำมนต์แบบนิ่มนวลไม่ผงผาง
ระวังคำพูดต่างจากครั้งที่ไปหาหลวงปู่แสงนะครับ
หมอปลาบอกว่าเท่าที่สัมผัสได้เป็นการรักษาแบบพื้นบ้านในสมัยอดีต
ถ้าทำดีขออนุโมทนาด้วยแต่ให้ระวังเรื่องผลประโยชน์ครับ
มีความคิดเห็นนะคะจากหลานของหลวงปู่แสง

พูดถึงประเด็นเรื่องของหลวงปู่แสงที่มีการตรวจพบประวัติ
ว่ามีการติดเชื้อรักษาซิฟิลิสนะคะ
หลานของหลวงปู่แสงเนี่ยเชื่อว่าซิฟิลิสนั้น
อาจจะเกิดจากยุงที่กัดท่านตอนที่ไปทุดงในป่า
แล้วก็เตรียมที่จะปรึกษาว่าจะดำเนินคดี
กับกลุ่มบุคคลที่ทำให้เสียหายหรือเปล่านะคะ
รวมถึงฝากหมอปลาว่าควรเข้ามาขอขมาหลวงปู่ค่ะ
คุณทักษณาดีหอมซึ่งเป็นหลานของหลวงปู่แสงนะคะ

ถึงประเด็นที่พบประวัติการรักษาโรคซิฟิลิส
ซึ่งสังคมตั้ง คำถามว่า หลวงปู่ เป็น ซิฟิลิส ได้ยังไง คุณลัก อันนี้ มันเป็น แค่เคสเบื้องต้นเนาะอันนี้พี่ไม่ขอลง
คุณทักษณาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นลูกของน้องชายของหลวงปู่
และทราบดีว่าท่านเป็นอัลไซเมอร์เพราะอายุมากแล้ว
ส่วนเรื่องซิฟิลิสต์นั้นเธอไม่แปลกใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลวงปู่เป็นพระที่ทุดงไปตามป่าตามเขา
ทำให้ท่านอาจจะถูกยุงกัดจึงทำให้มีเชื้อซิฟิลิส
และเคยอาภาษณ์เป็นโรคมาเลเลียเกือบเอาชีวิตไม่รอด

ท่านไม่มีลูกไม่มีภรรยาบวชมาตั้งแต่อายุยี่สิบปี
เธอเชื่อว่าหลวงปู่ไม่มีทางทำอะไรเสื่อมเสีย
และที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียนะคะ
ส่วนหมอปลานั้นเธอมองว่าควรศึกษาข้อมูลให้ดี

และขอให้หมอปลานั้นไปขอขมาหลวงปู่ค่ะ
ค่ะอันนี้อันนี้เราเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้ ตกใจเพราะว่าหลวงปู่เป็นไข้มาลาเรียมาก่อนเกือบเอาชีวิตไม่รอดตอนที่ท่านธุดงค์ไปแถวบึงกาฬนะคะ เพราะว่าหลวงปู่จะธุดงค์ไปตามป่าเขาตลอดตลอดอายุพรรษาของท่านนะคะ ท่านก็จะอยู่ตามป่าตามเขาตามวัดป่าไม่เคยอยู่วัดบ้านเลยอยากให้หมอปลาไปขอขมาหลวงปู่ก่อนเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะ ก้าวร้าว

คือไม่เคารพพระผู้ใหญ่ที่เพื่อนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

เรายังเป็นคาราวาสครองเรือนศีลห้าเราก็ยังไม่มีอะ
แล้วเราจะไปตัดสินหลวงปู่แบบนั้นได้ยังไงใช่ไหม
ญาติโยมหรือคาราวาสไม่มีสิทธิ์จะไปตัดสินพระ
ว่าท่านผิดหรือไม่ผิด
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนน่าจะเป็นหน้าที่ของทางคณะสงฆ์นะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษากับญาติพี่น้องว่าจะทำยังไงต่อไป
ส่วนเงิน ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
บอกลูกหลานไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีเงินจำนวนมากขนาดนี้
เงินส่วนนี้ใครเป็นคนดูแลผลประโยชน์ทั้งหมด
เธอก็ตั้งคำถามนะคะตามปกติแล้ว
ถ้าหากหลวงปู่มรณภาพเงินทั้งหมดก็จะต้องเข้าวัด
เพราะฉะนั้นขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ล้านบาทนะคะใครเป็นคนดูแลเงินก้อนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลานของหลวงปู่แสงยังยืนยันได้ว่าหลวงปู่
ได้รับการรักษาอาการอาภาษณ์มาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการเอาใบรับรองแพทย์มาแสดงด้วย
ส่วนอาการติดเชื้อที่หลายคนตั้งข้อสังเกตล่าสุดนะครับ
ด้านประสาทวิทยาออกมาให้คำตอบเรื่องนี้แล้วครับ
ประเด็นพฤติกรรมนะฮะของหลวงปู่แสงที่ท่านแสดงออกกับศิษยานุสิต
ที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเป็นพฤติกรรมที่มาจากอาการป่วยหรือไม่
หลานสาวของหลวงปู่ท่านยืนยันนะครับบอกว่าหลวงปู่ บวชมานานไม่ต่ำกว่าแปดสิบพรรษา
แล้วมีอาการอาภาษณ์อัลไซเมอร์ ซึ่งมีประวัติการรักษานะครับ
อาการป่วยของหลวงปู่แสงนะครับได้รับการยืนยันจากแพทย์ที่ดูแลธาตุขันหลวงปู่
โดยมีรูปการเข้าให้การรักษาพร้อมระบุว่า
อยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลและการขอหลักฐานการรักษาหลวงปู่
จากโรงพยาบาลต่างและจะดำเนินการนะครับตรวจสุขภาพ
อาการปัจจุบันของหลวงปู่ซึ่งเตรียมสรุปผลในเย็นวันนี้
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับนายแพทย์เขตชัยเสือวรรณศรี
แพทย์ชำนาญด้านสมองและระบบประสาทโรงพยาบาลบำรุงราชครับ
ออกมาให้ข้อมูลผ่านรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่า
กรณีเจอผลบวกเนี่ยนะครับมันเป็นผลบวกลวงได้ในหลายกรณีเช่น
เจอในคนท้องผู้ป่วยมาเลเรียวรรณโรค
แพ้ภูมิคุ้มกันตัวเองตับอักเสบเป็นต้น
เพื่อความชัดเจนจะต้องให้หมอตรวจเชื้อเชิงลึกครับ
จากการตรวจอะไรบ้างตรวจเลือดหรือตรวจน้ำไขสันหลัง
ทั้งนี้นะครับซิฟิลิสเป็นโรคที่ตรวจเจอแล้วก็ไม่ตรงไปตรงมาแบบโรคอื่นๆนะ
ส่วนสาเหตุมันไม่ใช่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์เสมอไป
อย่างไรก็ตามนะครับผลเลือดอาจเป็นบวกได้ตลอดชีวิต
แม้จะมีเพศสัมพันธ์มานานแล้วก็ตาม
ซึ่งการที่ปรากฏนะฮะในใบตรวจร่างกายของหลวงปู่
ยังไม่สามารถบอกได้ว่าป่วยซิฟิลิสหรือไม่
หรือว่าอาภาษณ์ด้วยโรคซิฟิลิสหรือไม่
สำหรับการติดเชื้อซิฟิลิสนะครับมีกี่รูปแบบ
ทีมข่าวได้สอบถามไปยังคุณหมอ
เพื่อขอข้อมูลพบว่ามีอยู่สามทาง
ตามนี้ฮะ
ก็โดยปกติตัวของซิฟิลิสเองเนี่ยมันติดทอดได้อยู่ได้สามทางนะครับ ทางแรก
ก็คือจะเป็นในส่วนของการเพศสัมพันธ์นะครับ
ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการสัมผัสโดยตรงนะ
ซึ่งการสัมผัสโดยตรงก็จะเป็นการสัมผัสในส่วนบาดแผล ส่วนที่
สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ติดจากแม่
ที่เป็นตั้งครรภ์ถ้าเอาตามทฤษฎีนี่คือเป็นไปได้ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะการสัมผัสโลกนะครับ
โดยเป็นมือไปสัมผัสกับบริเวณบาดแผล
โดยตรงมีโอกาสอยู่แล้วครับ

อาจจะมาลักษณะของการมาสัมผัสบริเวณใบหน้าตนเอง
ทั้งริมฝีปากจมูกและดวงตาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อเข้าไปได้

อย่างไรก็ตามนะครับคุณหมอหมูหรือว่านายแพทย์วีรศักดิ์ท่านย้ำนะครับว่า
เมื่อติดเชื้อนะครับมีรูปแบบการสัมผัสด้วย
ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่ารับเชื้อมาในรูปแบบใดกันแน่ครับ
นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่ากระแสตีกลับไปที่หมอปลาค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ
กรณีที่พานักข่าวไปตรวจสอบหลวงปู่แสงนะคะ
คือมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
จนกระทั่งอาจจะกลายเป็นคดีความตามกฎหมายได้ด้วยนะคะ
เราไปดูส่วนหนึ่งกันค่ะ โอ้โห อยากจะฝากไปให้หมอปลาหน่อย โอ้โห ต้องระมัดระวังไอ้ห่ามึงอะ โอ้โหห้าวเหลือเกินโอ้โหต้องผ่อนลงหน่อย มีสติหน่อยหาเลือกสรรหน่อย คิดหน่อยไม่ใช่ใครส่งคลิปใครฟ้องมามึงก็ลุยเลย มึงดังแล้วคนดูมึงเยอะติดตามมึงเยอะแล้วแม่งขึ้นได้แล้วร่วงได้
ดับได้มึงจำไว้ ต้องระมัดระวังไอ้น้อง โอ้โห หลวงพ่อนั่นก็โอ้โห อายุขนาดนี้แล้วอย่าหาเป็นอัลไซเมอร์

นึกถึงท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ

มึงอย่าไปผีผามไอ้ห่าอะไรด่วนตัดสินใจแม่ง
บุกบุกไอ้ห่ากำลังลุยหมา
แม่งล้มได้นะมึงไอ้ห่านะเตือนมึง
เนี่ยค่ะอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์นะคะ
ก็บอกว่าหมอปลาต้องมีสติไม่ใช่คล้อยตามไปตามเสียงของกลุ่มสนับสนุน
หรือพอได้คลิปมาต้องตรวจสอบก่อน
ไม่ใช่ไม่ตรวจสอบแล้วบุกเข้าไปอย่างเดียวก็เตือนหมอปลานะคะ
คือจากการออกมาเคลื่อนไหวของอาจารย์เฉลิมชัย
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายโดยเฉพาะเรียกร้องให้หมอปลาออกมาแสดงความรับผิดชอบนะคะ
อีกคนนึงที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำนี้ก็คือ
นายอนันตชัยชัยเดชทนายความชื่อดังค่ะครับ
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามบอกทำกับหลวงปู่แสงได้ยังไงนะคะ
ได้ดูข่าวเห็นคนพานักข่าวไปบุกหาหลวงปู่
ซ้ำยังมีนักข่าวใช้คำพูดไม่เหมาะสมหัวเราะเยาะท่าน
ว่าหลวงปู่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ทำแบบนี้รับไม่ได้ค่ะ
ศิษยานุสิตของหลวงปู่ต้องการดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้
ทนายอนันต์ชัยก็ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสายกรรมฐานยินดีเป็นทนายความให้ค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณรู้
ควรที่จะไปมอบให้ ประจำจังหวัด หรือประสานงาน กับหน่วยงานต่างๆใช่ไหมครับ ควรจะ ไปตามวิธีการของมัน
และอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาเขาไปเนี่ยเขามักจะมีนักข่าวซึ่งกลุ่มเดิมๆหน้าเดิมๆ
แล้วก็มีการไลฟ์สด มันเหมือนกับเป็นการจัดคอนเทนต์
ขณะนี้เนี่ยท่านชราภาพมาก อายุท่านนี่ไม่ใช่ เก้าสิบแปด ร้อยกว่าปี
เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยจะแจ้งเกิดช้าท่านมีโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วท่อนล่างท่านเนี่ยเป็นอัมพาต เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ดูเวลาท่านนั่ง
นายอนันตชัยยืนยันนะคะ สิบห้า พฤษภาคมนี้จะขึ้นไปกราบหลวงปู่แสงที่วัดป่าจังหวัดยโสธร
พร้อมทั้งตรวจสอบการกระทำของกลุ่มบุคคลด้วยนะคะว่าเข้าข่ายความผิดด้านใดบ้าง
ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่กลุ่มที่บุกเข้าไปในวัดเท่านั้นแต่ยังตรวจสอบไปยังกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดด้วย
เพราะมองว่าอาจมีการจัดฉากค่ะ
เรื่องนี้นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง
แม้แต่หลวงพี่น้ำฝนก็ออกมาบอกว่ารู้สึกเจ็บปวดใจเหลือเกินตอนที่เห็นคลิปหมอปลาบุกไปตรวจสอบครับ
พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนนะครับเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ระบุว่าสิ่งที่ หมอปลา ทำเนี่ย ไม่ถูกต้อง ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้น ตอนไม่ใช่ จู่ๆจะเอาหลักฐานมาจะ เอาภาพ มาจะเอา คลิปมาแล้วไปไลฟ์ทำแบบ นี้ไปเพื่ออะไรท่านตั้ง คำถาม มุมมองที่อาตมาเห็นแล้วคือมัน พูดง่ายว่ามันเจ็บปวดนะครับกับพระรูปหนึ่งอายุตั้งเก้าสิบกว่านะครับและโดย เฉพาะ ที่เห็น
ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแล้วมาตัดสินเองเปรียบเสมือนศาลเตี้ยไปตัดสินเขาโดยไม่รู้เรื่องราวที่มาที่ไป
หลวงพี่น้ำฝนบอกด้วยว่าสิ่งที่ได้เห็นตามในคลิปท่านเจ็บปวดใจครับ
เพราะเห็นอาตมาภาพก็ดูในในในในที่เขาไลฟ์สดมาครับ คือหลวงปู่ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทุกคนก็ไปลุมลุมลุมท่านหมดทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เป็นมุมมองที่อาตมาเห็นแล้วคือมันพูดง่ายว่า มันเจ็บปวดนะครับ
กับพระ รูปหนึ่งอายุตั้งเก้าสิบกว่านะครับและโดยเฉพาะ ที่เห็นชัดเจนเลยคือว่า
ทุกคนเข้าไปกรูกันในทำข่าวแล้วไปอย่างนี้
ทุกวัดทุกวัดทุกวัด ซึ่งบอกไว้เลยว่ามันมันผิด
ขณะที่กลุ่มพลังศรัทธาหลวงปู่แสนนะครับ
หนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะโสธร
เพื่อแสดงพลังให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะโสธร
ปกป้องหลวงปู่แสงครับ
ซึ่งเป็นอริยสงฆ์เป็นพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
โดยไม่เกรงกลัวต่อกลุ่มบุคคลที่ไปแสดงท่าทีก้าวร้าวกับหลวงปู่แสงครับ
เรื่องนี้ก็ตามต่อกันยาวนะคะ
เดี๋ยวติดตามเพิ่มเติมในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้นะคะ